มาอีกแล้วการง้อขอคืนดีแบบ
ไม่รู้ว่าคิดมาจากไหนถึงได้ง้อกันด้วยวิธีนี้
ง้อขอคืนดีครูสาวที่เพิ่งหย่ากันได้ประมาณสามเดือนนะคะ
ง้อไม่สำเร็จไม่ได้ง้อด้วยปากแต่ง้อด้วยมีด
คือบุกเข้าไปย่องเข้าบ้านเขาแล้วเอามีดแทง
พอน้องมาเห็นน้องไปช่วยก็ถูกแทงบาดเจ็บไปอีก
ก่อนที่จะทิ้งมีดแล้วก็หนีไปนี่เสียบเข้าเอวเขาแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านต้องรีบมาช่วยนะคะแล้วก็พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่ค่ะ ภาพอาจจะไม่ได้เห็นอะไรแต่เสียงได้ยินชัดนะคะ กรีดร้องโวยวายกัน คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้า ยี่สิบห้า ตุลาคม คือเช้าเมื่อวานนี้นะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในอำเภอหนองหงส์
นายภูวิชชวนรำหรือในถังวัยสี่สิบสองปีเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านของอดีตภรรยาก็คือครูการวัยสามสิบแปดปีแล้วก็ชักมีดออกมาจ้วงแทงเขาหลายครั้งจนน้องของครูการเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วย
น้องของครูการก็คือคุณจอยกลายเป็นว่าถูกในถังแทงบาดเจ็บไปอีกน้องก็โดนแทงพี่ก็โดนแทงแต่น้องก็ต้องเอาร่างที่โดนแทงเนี่ยพากันพยุงพี่ทุลักษณ์ทุเลกันหนีออกมานะคะคือครูการได้โดนแทงไปหลายแผลเลือดไหลออกเยอะเลยก็นี่นิจจังหวัดเนี่ยพากันไปนี่เลือดแดงตามข้างเอวเลยเห็นไหมก็ต้องประคองกันไป
ส่วนคุณจอยน้องของครูการเนี่ยโดนแทงเข้าใต้ราวนมแล้วก็ท้องสองแผลนะคะ ในถังก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็โยนมีดทิ้ง แล้วก็วิ่งออกไปหลังบ้านผ่านทุ่งนาซ่อนตัวอยู่ในป่าอ้อยพื้นที่กว่าสามร้อยไร่ค่ะ
ตำรวจสภ.หนองหงส์ก็ต้องสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดล้อมพื้นที่ แต่พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็ต้องประสานเอาเฮลิคอปเตอร์ตำรวจขึ้นบินสำรวจ ประสานสุนัขตำรวจออกค้นหาด้วย บินสำรวจได้แป๊บหนึ่งเอ้าฝนตกอีก ฮอบินนานไม่ได้นะคะฝนตกอันตรายก็เลยต้องนำฮอลงมานะคะยกเลิกการบินไปก่อน
ก็เหลือการค้นหาบนพื้นดิน ช่วงบ่ายตำรวจไปเจอกระบะสีขาวของในถังจอดตรงที่พักสงฆ์อรุณศรีวงวนารามนะคะ ห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร ก็ยึดเอาไว้ นี่ตอนที่ฮอบินสำรวจแล้วนี่ก็รถที่เจอนะคะ
ครับ ก็รีบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่สพนหง

เพราะเอิญตอนไปถึงนี่เป็นจังหวะนี้เลย
ตำรวจคุมตัวในถังมาสอบปากคำพอดี
ในถังยอมเปิดปากสารภาพทุกอย่างเลยนะคะ

เขาบอกว่าเขาแค้นเรื่องเงินค่ะพี่อุ๋ย
แค้นเรื่องเงินแค้นที่ถูกไล่ออกจากบ้าน
เขาบอกเขากับครูการเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาจนมีลูกสามคน
ลูกสาวคนโตอายุ๑๓ลูกชายคนกลางอายุ๑๒

ในถังบอกเขาเนี่ยขายที่นาได้สิบไร่

ก็ให้ครูการคือให้เมียเป็นคนจัดการหมดเลย
หลังจากนั้นขายบ้านที่อำเภอลำปลายมาสที่บุรีรำได้อีกเจ็ดแสน
ก็ให้เมียจัดการเก็บเงินไว้ทั้งหมด
เท่านั้นแหละอยู่เมียก็เปลี่ยนไป
ชวนหาเรื่องทะเลาะตีตัวออกห่าง

และสุดท้ายสามเดือนที่แล้ว
ต้องไปจดทะเบียนหย่าเพราะถูกกดดัน
ตั้งแต่นั้นเขาบอกเขาก็เสพยา

แล้วค่อยขับรถไปก่อเหตุ
ว่ากลัวเขามายึดรถกระบะคันที่ผมไปจอดไว้นั่นแหละ ว่า ยังเกี่ยวข้องกับ เงินกยศ ของเขา เขาเลยชวนผมมาหย่า โอ้ อืม ค่ะ อ๋อ ก็เลยตกลงกันไม่ลงตัว แล้วตกลงก็คุยกันว่ายังไงความสัมพันธ์เราก็เหมือนเดิม
แต่มันก็ไม่ใช่ เป็นการโกหก
ครับเรื่องนี้ด้วยว่าทำไมต้องโกหกกันอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซาก
ครอบครัวก็จะอยากขอโทษอดีตแฟนนะครับกับลูกแค่นั้นครับ

ขอโทษครอบครัวกับลูกนะคะแต่คนอื่นผมไม่ขอโทษ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะวันนี้บ้านปิดเงียบเลยค่ะ

ก็เล่าว่าครูการกับในถังเนี่ยคบหากันมานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะพี่อุ๋ยนี่เพิ่งหย่ากันได้แค่สามเดือน
ถามว่าสาเหตุที่หย่าคืออะไร

พอเลิกกับเมียถูกกดดันให้หย่า

ถังไม่ได้เพิ่งมาเสพตอนหลังหย่า
ถังเสพมานานแล้วเขาถึงได้เลิก
เสพยาไม่ว่างานการไม่ทำ

หนี้ที่มีอยู่คนเดียวมาโดยตลอด

เพราะว่าเสพยาและงานไม่ทำ
ก่อนหน้านี้ในถังเคยแอบเข้ามาที่บ้าน

เอาน้ำมันราดทั่วบ้านตั้งใจจะจุดไฟเผาด้วยซ้ำ

และเนี่ยครั้งล่าสุดถึงได้มาก่อเหตุแทงคนในบ้านเขา
โอ้โหเก็บกันไปสองคนแบบเนี้ย คือมาอยู่นี่ประมาณสามถึงสี่ปีนี้
เขามีพฤติกรรมติดยามาตลอดโดนตำรวจล้อมบ้านหลายรอบ อันนี้คือพฤติกรรมหลักๆเขาแล้วคือในเรื่องหนี้สินแล้วคือเขาต้องต้องครูส่วนตัวครูการนี่คือจะต้องรับภาระหลายๆอย่างคิดดูทั้งลูกไหนจะไหนจะลูกไหนจะนู่นนี่นั่นทุกอย่างค่าใช้จ่ายทำงานเงินเดือน เก้าพัน เขาจะกล่าวอ้างแค่ว่า ครูการอ้างว่าครูการมีหนี้เยอะถึงขอหย่า

คุณเคยพิจารณาพฤติกรรมของตัวเองไหม

ที่จะต้องมากล่าวหามาปักปำฝ่ายหญิงฝ่ายเดียว

แต่ว่าน้องของครูการก็คือคุณจอยเนี่ยอาการยังหนักอยู่
เพราะโดนแทงใต้ราวนมแล้วมันใกล้หัวใจอะค่ะ

ก็อยู่ห่างจากบ้านเกิดเหตุสามสิบกิโลเมตร
เจอกับผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่หนูนา
บอกในถังเนี่ยติดยาจริง
ติดยาดื่มเหล้าก้าวร้าวครบสูตร

ครอบครัวที่ว่าคือครอบครัวในถังเองนะ
ไม่อยากยุ่งด้วยแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
พ่อเนี่ยป่วยติดเตียงก็อยู่กับพี่น้องอีกอำเภอหนึ่ง
หลังจากที่ในถังเลิกกับเมียก็กลับมาที่หมู่บ้านนี้
โดยไปอาศัยกระท่อมชาวบ้านแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นในถังถูกแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

อะ ลองดูเดี๋ยวให้ตำรวจเขาจัดการแล้วกัน
เพราะว่าเรื่องที่นายถังเล่ากับเรื่องที่แวดล้อมเล่าเนี่ย